คุณผู้ชมคะจากเหตุบ้านการเมืองมาดูช่วยชาวบ้านกันหน่อย
คราวนี้เนี่ยพอพูดถึงเสาไฟ
เสาไฟมันต้องอยู่ริมทางถูกไหมอยู่ริมถนนถูกไหม
แต่รอบนี้ค่ะคุณผู้ชมเสาไฟมาโผล่อยู่กลางถนน
เดี๋ยวไปดูนี่เห็นไหม โอ้โหตั้งตรงาน
แล้วมันจะขับรถได้ยังไงมันเสียไปเลยเลนนึง
นี่แหละเป็นภาพเสาไฟอยู่กลางถนนทางเข้าหมู่บ้านหมู่๔
ที่ตำบลทุ่งเสาอำเภอบ้านนาศาลที่สุราธานี
เขาโพสต์ลงในเพจที่นี่มันสุราช
โพสต์ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะคนไปกดไลค์กดแชร์เพียบเลย
ทีนี้คล้อยวันไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมนี่คือเป็นภาพวันอังคารค่ะ
เพราะว่านายวิชวุฒิจินโต
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชสั่งเลยนะ
ไปหน่อยลงพื้นที่ไปดำเนินการย้ายเสาไฟให้หน่อย
ซึ่งก็ไปถอนเสาไฟต้นนี้

กลางถนนกลางเลนเนี่ยเขยิบมาอยู่ด้านข้างมาอยู่ริมถนน

ใช่ แล้วก็เดินสายไฟใหม่จนแล้วเสร็จนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าก่อนหน้านี้
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเตา
ก็แจ้งให้ทราบแล้วนะว่าจะมีการลาดยางมะตอย
ขยายถนนสายบ้านทุ่งทองหนองคล้า
ทีนี้ตอนที่บอกว่าจะลาดยางมะตอยก็เลยขอไง
ให้การไฟฟ้ามาย้ายเสาไฟออกจากเขตผิวถนนหน่อย

แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาติดงานหลายพื้นที่
ก็เลยมาย้ายเสาไฟช้า
ทีนี้เขาก็เลยมีการลาดยางมาตอยไปก่อน
ก็เลยออกมาเป็นสภาพแบบที่เห็น

แต่ว่าตอนนี้จังหวัดเร่งรัดมาดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ขอบคุณทางจังหวัดด้วยที่รีบเร่งดำเนินการนะคะ